ของวัคซีนโควิดสิบเก้าแน่นอนว่าที่เข้ามาในไทยณขณะนี้
อนาคตอาจจะมียี่ห้ออื่นเข้ามาเนี่ย
หลายคนก็เริ่มเอ๊ะวิตกกังวลว่าจะฉีดหรือไม่ฉีดดี
แต่นี่สำคัญนะฮะคือคือยังไงต้องให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ในประเทศให้ได้อะ
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าหลายคนก็กังวลใจในเรื่องของผลข้างเคียง

หลายคนเกิดคำถามว่าแล้วเราจะมีโอกาสเลือกยี่ห้อของวัคซีนได้หรือไม่

ผลข้างเคียงแม้ว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยแต่

อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ภาพที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้
นะครับนายแพทย์ประสิทธิ์ ท่านออกมาขอร้องคนไทยให้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ

ศาสตราอาจารย์ดรในแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณะบดีคณะแพทยศาสตร์
ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับท่านเปิดเผยว่า
ปีที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
ขณะนี้เราอยู่ในช่วงขาขึ้นของโควิดสิบเก้า
เรามีอัตราการเสียชีวิตของคนเนี่ยนะครับเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า
ถ้าจะดูนะครับเมื่อหนึ่งเดือนก่อน
แค่ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์แต่วันนี้เพิ่มเป็น ศูนย์
หากตัวเลขต่างไม่ลดลงหมายความว่า
เรากำลังวิ่งเข้าไปสู่วิกฤตที่แท้จริง
เพราะฉะนั้นขอความกรุณาคนไทยทุกคนต้องช่วยกัน
จากเรื่องการใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา

ก็ต้องช่วยกันในการที่จะดำเนินการตามมาตรการต่าง

ซึ่งนายแพทย์ประสิทธิ์ท่านบอกว่า
มาตรการต่างรัฐบาลไม่ได้คิดเองนะครับ ค่ะ
แต่มาจากข้อมูลกระบวนการว่าอะไรจำเป็นหรือไม่จำเป็น
เกี่ยวกับเรื่องของระบบสาธารณสุข
สำหรับทุกคนเนี่ยวัคซีนเป็นหนึ่งในเครื่องมือตัวหนึ่ง

ขอให้ข้อมูลทุกคนว่าความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับการฉีดวัคซีน
เมื่อเทียบกับตัวเลขจากการเสียชีวิตหรือความเสี่ยงจากโควิด สิบเก้า นั้นแตกต่างกันอย่างมากมาย
ฉีดวัคซีนหนึ่งล้านคนมีโอกาสแทรกซ้อนสี่คน
ผลข้างเคียงเป็นผลข้างเคียงชั่วคราว
เดี๋ยวฟังท่านนายแพทย์ประสิทธิ์นะฮะ
ผมขอความกรุณานะวันนี้การฉีดวัคซีนไม่ใช่เพื่อตัวท่านเองอย่างเดียว
เพื่อคนที่ท่านรักเพราะท่านจะได้ไม่แพร่เชื้อให้คนเหล่านั้น
ถ้าเราฉีดกันได้เยอะพอและทันเวลา เรากำลังจะช่วยประเทศ
เพราะโควิด สิบเก้า มันจะอยู่ไม่ได้ ถ้าคนในประเทศไทยมีภูมิคุ้มกันเยอะขึ้นระดับหนึ่ง
ขอความกรุณามั่นใจสิ่งเดียวที่มีอยู่ในสมองเราอย่างเดียว
ทำอย่างไรให้คนไข้ทำยังไงให้คนไทยปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า
ขอให้เชื่อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมขอกันจริงๆ ผมขอร้องกันจริงๆเลยล่ะ
ถ้าเราร่วมกันจริงผมเชื่อว่าเราจะผ่านวิกฤตอันนี้ไปได้ด้วยดี
อย่ารอจนวิกฤตรุนแรงจนแก้ไขไม่ได้ แล้วเราค่อยคิดออกนะครับ
หมอประสิทธิ์ถึงขั้นยกมือไหว้ขอร้องเลยนะครับ

คุณนวลพันธ์ล่ำซำออกมาโพสต์บอกนะคะบอกว่าคนงานและแม่บ้าน
ที่ทำงานใกล้ชิดกับมาดามแป้งติดโควิด

คาดว่าติดโควิดสิบเก้าจากการออกไปตลาดไปซื้อของอะค่ะ
ว่าเป็นแบบนั้นมาดามแป้งก็เลยบอกว่าตอนนี้ไปตรวจแล้วนะคะ
ผลของมาดามแป้งออกมาคือเป็นลบนะคะไม่ได้ติดโควิดสิบเก้า
แต่มาดามแป้งบอกว่าก็จะต้องกักตัว สิบสี่ วันตามมาตรการนะคะ
อันนี้คือที่มาดามแป้งโพสต์เอาไว้รายละเอียดเป็นแบบนี้นะคะ
บอกว่าได้ทราบผลการติดเชื้อโควิดของคนงานและแม่บ้านสามคนค่ะ
เมื่อคืนนี้นะคะคาดว่าเกิดจากการไปจ่ายตลาด
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบแปด เมษายน
ทั้งหมดถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาแล้วนะคะ
คนงานที่ติดเชื้อคือมีสองคนที่ทำงานใกล้ชิดกับคุณแป้งครับ
แล้วดังนั้นเนี่ยมาดามแป้งเองก็บอกว่า
ก็ถือว่าตัวเองเป็นคนที่เสี่ยงสูง
เช้าวันนี้ไปตรวจผลออกมาเป็นลบ
แต่ก็จะกักตัวสิบสี่วันตามคำแนะนำ

แล้วเดี๋ยวจะมีการตรวจในครั้งต่อไป
แล้วก็จะแจ้งผลให้ทราบเป็นระยะนะคะ

หนึ่งในนั้นมีลูกชายอายุเก้าเดือน
ของคู่สามีพระยาที่ติดเชื้ออยู่ด้วยนะคะ
ก็ได้มีการกำชับให้เฝ้าระวังอาการ
และอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
ดามแป้งก็ขอบคุณทุกกำลังใจ
และขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วย

ไปดูที่โคราชหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่นครราชศรีมาตอนนี้เจ้าหน้าที่แจ้งความเอาผิด

เพราะเป็นกลุ่มเสี่ยงโควิดสิบเก้านะครับ
สุดท้ายก็ติดโควิดสิบเก้าจริง
แล้วไปตรวจที่โรงพยาบาลนะครับ
นายวิเชียรจันทรโนชัยผู้ราชการจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
บอกว่าสถานการณ์โควิดสิบเก้าของนครราชศรีมาเนี่ยตอนนี้ติด ยี่สิบแปด อำเภอจาก สามสิบสอง อำเภอนะครับ
ตัวเลขวันนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นยี่สิบสามรายนะฮะ
ขณะเดียวกันตัวเลขยอดรวมณขณะนี้ของจังหวัดคือสอง หกร้อยห้าสิบสี่ ราย รักษาหายแล้ว สองร้อยสามสิบ รายนะครับ แต่ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือไทม์ไลน์ของผู้ป่วย
อายุสามสิบสองปีกับผู้ป่วยรายที่ห้าร้อยแปดสิบเป็นหญิงไทยอายุยี่สิบสองปี
เป็นสามีภรรยากัน นะฮะ ค่ะ
ปรากฏว่าทั้งคู่เนี่ยปกปิดข้อมูลนะครับ
ถึงยี่สิบสามเมษายนสามีภรรยาคู่นี้อยู่บ้านที่บึงกลุ่มที่กรุงเทพ
เมษายน เดินทางไปพบปะครอบครัวของพี่ชายของ ผู้ป่วยรายที่ห้าร้อยเจ็ด
ที่รามอินทรากรุงเทพแล้วก็มีกิจกรรมทางสังคมร่วมกัน
ก่อนที่ญาติที่อยู่ในงานสามคนจะติดโควิดสิบเก้าแล้วญาติเนี่ยเขาไปรักษาที่ฉะเชิงเศร้า
เมษายน ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ กับผู้ป่วยรายที่เป็นชายชาวยูกันดาเนี่ย
ตัดสินใจเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวมาตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
ที่โรงพยาบาลเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมานะฮะ
แล้วยี่สิบเก้าเมษายนบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลเสริงสาง
เริ่มพบสิ่งผิดปกติ แล้วก็ตรวจสอบจนพบว่าเอ้า
ตอนที่คุณเข้ามาแล้วมาขอตรวจเนี่ยคุณไม่บอกว่าคุณมีความเสี่ยงสูง
ไปร่วมงานแล้วมีคนในงานติดเชื้อสามคน
คุณกลับยังเดินทางมาถึงโคราชแล้วคุณก็ไม่บอก
แล้วไม่กักตัวด้วยนี่ครับทุกผู้ชมครับ
ตอนนี้ก็เลยให้ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ทั้งคู่ติดโควิดสิบเก้าจริงนะครับนี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
ไปแจ้งความเอาผิดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยทั้งคู่เนี่ยถูกแจ้งในข้อหาปกปิดข้อมูลนะครับ
หลังจากมาจากกรุงเทพมาตรวจโควิด๑๙
แต่ปกปิดข้อมูลถือว่าแจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จ
แล้วก็เป็นกรณีแรกของจังหวัดนครราชศรีมาเลยนะครับ
ส่วนทางโคราชเนี่ยท่านผู้ว่าก็ขอความร่วมมือประชาชน
งดออกจากบ้านตั้งแต่ห้าทุ่มถึงตีสี่ ในพื้นที่ทั้งจังหวัดเลยนะฮะ
ตอนนี้ยังต้องคุมเข้มอยู่ที่โคราช อืมค่ะ